คุณผู้ชมฮะเรามาคุยกันเถอะ
คุยวิปสามฝ่ายหารือโหวตนายกรอบสอง
ก็บรรยากาศที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่รัฐสภานะครับ
ทางฝั่งสสสิบแปดพักการเมืองก็ส่งตัวแทน

แล้วก็มีทางฝั่งของสมาชิกวุฒิสภา

แล้วก็มีอาจารย์วันนอร์นี่คุณพระฤทธิ์ใช่ไหมฮะ
ข้างหลังนี้ก็เป็นคุณชัยธวัฒน์
ก็ทุกฝ่ายแล้วครับในการเข้ามาพูดคุยกันแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะนี่คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการก้าวไกล
คุณหมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยนี่มาเองนะครับ

ตัวแทนทั้งจากพักเสียงข้างมากข้างน้อย
อย่างคุณชาดาไทเศษรองหัวหน้าพักภูมิใจไทย

อย่างอาจารย์สมชายแสวงการเข้าร่วมนะครับ
จังหวะหนึ่งที่อย่างที่ได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นรายการนะ
เป็นจังหวะที่ถ้าคุณผู้ชมเห็นแล้ว
อาจจะถามเขาคุยอะไรกัน
คุณผู้ชมฮะคุณหมอชนน่าน
หัวหน้าพักเพื่อไทยเดินมาในห้องประชุม
พร้อมกับคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการภักดิ์เพื่อไทยนะฮะ
พอผ่านประตูเข้ามาปุ๊บนี่เห็นมีการชี้
ชี้ชี้ใครชี้เรียกคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพักเก้าไกล
ซึ่งนั่งติดกับสวสมชายแสวงการ
จากนั้นนะฮะคุณชัยธวัฒน์ลุกออกไปหาบรือกันอยู่มุมห้องแบบนี้
แล้วดูสีหน้าท่าทาง ดูเครียดไหมคุณ
นี่นี่สี่คน นะคุณชัยธวัฒน์คุณพิจารณ์จากฝั่งเพื่อไทยจากก้าว ไกล อ่า ก้าว ไกล ค่ะ

คุยกันแต่คุยกันได้แป๊บเดียวแค่หนึ่งนาที
เพราะว่าหลังจากนั้นอาจารย์วันนอเดินเข้าห้องประชุม
ก็เลยต้องแยกย้ายคุณผู้ชมดูบรรยากาศตรงการคุยตรงนี้นิดหนึ่ง

นักข่าวบอกว่าอยากจะอ่านปากให้ออกเหลือเกิน

ไม่ได้ยินก็เป็นเสียงในที่ประชุมทั่วไป
แล้วคุณดูจังหวะการกวักมือคือกวักนิดเดียว
แล้วก็เหมือนกับแบบเจ็บคอคันคอปวดคอหรืออะไรแบบนี้
แต่เป็นสไตล์เป็นท่าทางของหมอชนน่านอยู่แล้วนะแบบนี้
เอามือใส่กระเป๋ากางเกงแบบนี้แล้วก็คุยกัน
แล้วคุณชัยธวัฒน์ก็เอามือซ้ายใส่กระเป๋ากางเกงเหมือนกัน
คุณประเสริฐเอามือทั้งสองข้างใส่กระเป๋ากางเกง
วัจนภาษาอวัจนภาษาบ่งบอกอะไรได้บ้าง
ถ้าเกิดว่าหลังห้องคุณบุ๊กแกะไม่ออกนะ
ตอนที่นั่งคุยกันมีอีกช็อตนึงนะที่จะให้ดู

นั่งใกล้นายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภา
จังหวะนี้นะฮะปรากฏเหมือนคุยอะไรกันทำไมมีการ
หัวเราะมีการยิ้มมีการเงียบหูฟังมีอะไรกัน
อ่านปากสิครับว่าเขาคุยอะไรกันไปดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อย
ดันเสียงสุดเลยจะได้ยินไหมเนี่ย
เลยชัดเลย อะไรอะไร ชัดมากเลยนะคุณไหนนะคุณยังไงนะ

อ่านปากออกชนะว่าเห็นด้วย ไม่เห็นด้ เออ
อันนี้คือเขาบอกไงว่าเข้าใจเข้าใจ

แต่ว่าไม่ได้มองตาคุณชัยธวัฒน์นะ

เดี๋ยวต้องรอนักข่าวสัมภาษณ์
หลังการประชุมวิปสามฝ่ายนี้

แต่ถ้าถามว่าได้สัมภาษณ์คุณชัยธวัฒน์ตุลาธน
เลขาธิการก้าวไกลก่อนการขึ้นประชุมไหม

คือคุณชัยธวัฒน์เผยก่อนการเข้าประชุมถึงยติ
ที่มีข้อกังวลว่าหากเสนอชื่อนายพิธา
โหวตซ้ำไม่ได้นะครับ

บอกว่า แปด พักร่วมเห็นตรงกันว่า
ไม่น่าจะตีความว่าเป็นยัตติทั่วไป
ตามข้อบังคับรัฐสภาที่ สี่สิบเอ็ด ได้นะ

มีกระบวนการที่แยกออกมาตามรัฐธรรมนูล
ถามว่าหากรัฐสภาเสนอชื่อนายพิธา

คุณชัยธวัฒน์บอกว่าหากโหวตได้

จำนวนเสียงไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ

คุณพิธาหัวหน้าพักเก้าไกรพูดเหมือนกัน

รวมถึงการแก้ไขมาตรา สองเจ็ด

ก็อาจจะต้องเปิดโอกาสให้พักเพื่อไทย

ถึง สามร้อยห้าสิบ เสียง

การที่บอกก็มีความหวังนี่หวังอะไรหมายถึง
หวังในการโหวตรอบสามต่อไปหรือเปล่า

คำพูดของคุณพิธาและคำพูดของคุณชัยธวัฒน์

สามเจ็ดห้า ก็ยังไม่ได้เป็นนายกอยู่ดีไง แต่อันนี้แปลว่าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญใช่ไหม นั่นสิครับเอาฟังเสียงคุณชัยธวัฒน์นะฮะ นายกรัฐมนตรีครั้งที่สามสมมุติถ้าเป็นแบบนั้น นะครับหากไปตีความแบบนั้นเนี่ยอาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญเสียด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นการแยกออกมาตามรัฐธรรมนูญชัดเจนนะครับมีกระบวน
การมีหลักเกณฑ์ในการเลือกชัดเจนนะครับ ซึ่งก็คล้ายๆกับ การเลือกองค์กรอิสระ ของสวใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับก็ก็อาจจะต้องมี
ก็คงเราก็คงต้องเปิดโอกาสนะครับให้กับประเทศให้มันเดินหน้าต่อไปได้
มันก็คงไม่ต้องกะเกณฑ์ชัดเจนนะครับผมคิดว่าเราเห็นตัวเลข
เราก็น่าจะพอจะประเมินได้นะครับ

เพราะเช็คสถานการณ์ทราบว่าไม่มีการเสนอชื่อแข่ง
เชื่อว่ามีก็จะไม่ผ่าน
ส่วนคุณชาดาไทเศษรองหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ยืนยันนะครับว่าพักภูมิใจไทยไม่เสนอนายกแข่ง

แต่อยากจะขอย้ำว่าคะแนนที่พักอันดับหนึ่งได้

หากพักก้าวไกลถอยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองก็พร้อมจะลงมติให้

แต่หากเป็นคนจากภักดิ์เพื่อไทย
แล้วก็มีพักที่สนับสนุนแก้มาตรา๑๑๒เข้ามาเกี่ยวข้อง
ก็จะไม่โหวตให้อยู่ดีถึงแม้จะเปลี่ยนเป็นคนของเพื่อไทย
ส่วนทางฝั่งพักเพื่อไทยเองวันนี้บ่ายโมง

พรุ่งนี้ยัตติ ที่เสนอโหวตนาย พิธาเป็น นายก รัฐมนตรี รอบสองนั่นเป็นอีก เรื่องหนึ่งท่านประธานครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้

พักเพื่อไทยก็จะประชุมสอสอของพักด้วยนะครับ
คุณผู้ชมมีคนหนึ่งหาทางออกให้

ที่จะไปแก้เรื่องของยติ
ข้อ สี่สิบเอ็ด ของการประชุมรัฐสภา
อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรอดีตกรกตได้โพสต์ข้อความแบบนี้ครับ

ตีความว่าการเสนอชื่อนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยแปดพรรคการเมือง

ไม่สามารถเสนอใหม่ได้ในสมัยประชุมนี้
เอางี้สิ ไปทาบทามพรรคหนึ่งเสียงมาอีกสักพักหนึ่ง รวมเป็นเก้าพรรค ทำไงคะ พรรคจิ๋วนะ

เสนอเป็นยติโหวตนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีได้

ซ้ำเดิมไม่ใช่เป็นยัตติที่เสนอจากแปดพัก

แล้วก็แฮชแท็กมาเสียงแมวกระซิบเมื่อคืนนี้